คุณผู้ชมคะมีเรื่องเศร้าของผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบนะคะที่สมุทรปราการ
เหตุการณ์นี้ก็คือเธอพยายามที่จะให้ลูกของเธอที่อยู่ในท้องลูกคนที่สามนะคะ
คลอดออกมาอย่างปลอดภัยสุดท้ายลูกคลอดออกมาอย่างปลอดภัยแต่เธอเสียชีวิต
เรื่องราวมันเป็นยังไงดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าในเพจ เฟซบุ๊ค ข่าวชาวบ้านไทยทีวีโซเชียลเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นเรื่องของนางสาวอริสราจันทรอายุสามสิบเป็นเซลล์ขายรถยนต์ที่สมุทรปราการค่ะ
ท้องนะคะเป็นลูกสาวมารู้ตัวว่ามีภาวะเสี่ยงตั้งแต่อายุคันได้ประมาณสองสามเดือน
คุณหมอตรวจพบว่าตัวเธอมีภาวะโรคเกาะต่ำและมีเลือดออกในช่องท้องเยอะมาก
เสี่ยงที่ตัวเธอเองอะค่ะ จะเป็นอันตราย คือตอนแรกหมอแนะนำว่าให้เอาลูกออกเถอะ ครับ
แต่ก็หมอก็บอกว่าเลือดที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปในรกนะไม่มีผลต่อเด็ก
กับสามีก็เลยคุยกันตัดสินใจว่าไม่เอาลูกออกอยากให้ลูกได้ลืมตามาดูโลก ครับ
เธอก็เก็บเด็กเอาไว้แล้วก็พยายามที่จะประคองเพื่อที่จะคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัย
แต่คุณหมอตรวจพบว่าตัวเธอค่ะตัวแม่นะคะ ลิ้นหัวใจรั่วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องผ่าคลอด
สุดท้ายลูกของเธอเป็นลูกสาวนะคะปลอดภัย แต่ตัวเธอค่ะผู้เป็นแม่เนี่ยเสียเลือดมากและเสียชีวิตค่ะ
ครอบครัวรับศพของนางสาวอริสราไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่บางปรากฏในตำบลในคลองนะคะ
ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
บรรยากาศโศกเศร้าจริงค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับสามีนะคะ
นายชิรวัตรชมชิดอายุยี่สิบ
สามีบอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามให้กำลังใจมาโดยตลอด
ยอมรับว่าพอรู้ว่าภรรยามีภาวะรกเกาะต่ำ
แต่ภรรยาก็เข้มแข็งมาก
หลังจากนางสาวริสราภรรยาท้องได้ประมาณห้าเดือน
คุณหมอตรวจพบว่ารกเกาะต่ำ
มาอีกหนึ่งเดือนมีเลือดออกในช่องคลอดจำนวนเยอะมากค่ะ
พออายุคันแปดเดือนตรวจพบว่าแม่มีภาวะลิ้นหัวใจรั่ว
ก็เลยตัดสินใจผ่าคลอดก่อนกำหนดก่อนที่จะครบเก้าเดือนนะคะ
ก็คือเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ลูกสาวคลอดออกมาอย่างปลอดภัยลูกสาวน้ำหนัก สามพันหกร้อย กรัม
คุณพ่อกับญาติญาติตั้งชื่อว่าน้องฮันนี่นะคะ
ลูกสาวปลอดภัยแต่ว่าคุณผู้ชมคะระหว่างผ่าคลอด
คุณหมอตรวจพบว่ารกอยู่นอกมดลูก
แล้วก็กินบางส่วนของกระเพาะปัสสาวะที่ติดกับกระดูกสันหลัง
ต้องผ่าตัดเอามดลูกออกมาทั้งหมด

ต้องย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลย่านปฐุมวันกรุงเทพ
ตัวนางสาวอริสราผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะหัวใจหยุดเต้นไปสามรอบอะค่ะ
คุณหมอพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายช่วยชีวิตเอาไว้ไม่ได้นะคะ
เธอเสียชีวิตไม่ทันได้มีโอกาสเห็นหน้าลูกสาวคนนี้ค่ะ
สาเหตุที่ที่ว่าเพิ่งมาตรวจเจอลิ้นหัวใจรั่วคือว่า
เขาเลือดออกเยอะช่วงอายุคันประมาณเจ็ดแปดเดือน

ที่ว่าอายุคันก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วก็เลือดไหลเยอะ
ทีนี้เลือดเขาเลือดออกเยอะแล้วเหมือนเขาก็อธิบายว่า
เลือดก็เข้าไปในร่างกายแล้วแบบเหมือนมันสูบฉีด
ทำให้มันไปดัน ตัวลิ้นหัวใจอะไรอย่างนี้

ก็อยู่บ้านตั้งแต่เดือนก็คือไม่ได้เขาไปทำงานเลย

แต่ว่าเลือดเลือดที่ออกมาเนี่ยคือว่า
คือพวกผมก็กังวลใจนะคือเลือดที่ออกมา
ผมก็ไปหาหมอไปอะไรก็คือว่าพยายามดูลูก
เขาบอกลูกแข็งแรงดีมันเลือดที่ออกมาคือเลือดของแม่
คุณผู้ชมคะคือโดยทั่วไปนะคะหญิงตั้งคันเนี่ย
รกจะเกาะผนังส่วนบนของโพรงมดลูกทำให้ไม่มีสิ่งกีดขวางทางคลอดของทารกนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเกิดภาวะแบบนี้ค่ะภาวะรกเกาะต่ำเนี่ย
ก็คือภาวะที่รกไปเกาะอยู่ที่บริเวณส่วนล่างของมดลูก
หรือปิดปากมดลูกเอาไว้ขอบของรกเกิดการแยกตัวออกจากผนังมดลูก
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ จะมีเลือดออกจำนวนมาก
ซึ่งอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ
โอ้โห ก็จะทำให้เสียเลือดมาก

สามีบอกว่าหมอได้แจ้งกับครอบครัวนะครับว่าผู้หญิงที่เคยผ่าตัดคลอดมาก่อนเนี่ย
มีโอกาสเกิดภาวะรกเกาะต่ำมากกว่าหญิงตั้งครรภ์ลูกคนแรก
อัตราการเสียชีวิตของคุณแม่ที่อยู่ในภาวะอย่างนี้นะครับ
ก็จะพบได้ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง
ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยคือวันที่ไปโรงพยาบาลเนอะ
วันที่จะผ่าที่จะอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ไม่มีวี่แววนะเขาไม่ได้บอกอะไรผมเลย
คุยกันปกติทุกอย่างคุยกันปกติครับ

ครับเพราะว่าลูกก็ผมก็ต้องเข้มแข็งเนอะ

แต่บางทีมันก็ยากนะความรู้สึกอะแบบ
เห็นกันทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้ไม่ได้ลากัน

เขาไม่ได้ไม่ได้บอกหนูแต่เขาโพสต์
บอกว่าสู้หน่อยนะร่างกาย
สู้มาให้หลานออกมาให้ฮันนี่ออกมาก่อน
แล้วถ้าไม่ไหวจริงแล้วค่อยพัก

ใช่เขาสู้หมอทำเต็มที่แล้วค่ะหมอให้ยาแรงทุกชนิดให้ยาทุกอย่าง
แต่ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ
คุณคุณหมอ คุณหมอแจ้งแล้วค่ะว่าความเสี่ยงมันสูงแต่ คุณแม่อดทนพร้อมที่จะเสี่ยงค่ะ
วันนี้มีเพื่อนที่ทราบข่าวการเสียชีวิตมาให้กำลังใจครอบครัวมาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากนะฮะ
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายคนหนึ่งนะครับชื่อว่าร้อยตรีเอกพลนวลดีนะครับ
บอกว่าหลายคนอาจจะมองว่ากรณีนี้เนี่ยทำไมไม่เลือกเอาลูกออกตั้งแต่แรก
เพื่อจะได้รักษาชีวิตแม่ไว้ แต่ว่าสำหรับนางสาวอริสราเนี่ย ค่ะ
เธอไม่คิดอย่างนั้นเพราะเธอรักลูกมากก็เหมือนกับแม่หลายคนที่จะพยายามประคบประงมลูก
จนแบบให้ถึงที่สุดอะนะ เธอก็จะเลี้ยงลูกนะครับ
แม้แต่ชีวิตเนี่ยยังไงก็ให้ลูกได้แม้ว่าจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงมาก
ไม่เคยว่าร้ายให้ร้ายใคร เอาจริงๆไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะเสียใครจะอยู่แต่ที่จริงคือเราก็ไม่รู้อะ
เราก็ไม่รู้อยู่แล้วครับเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดการสูญเสีย
ซึ่งมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ เรื่องพวกนี้